ทีนี้จะพาคุณผู้ชมเตรียมออกเดินทางไปเที่ยวกันบ้าง
ไปเที่ยวกันคุณมือถือคุณชาร์จแบตเต็มยังเต็ม

ถ่ายรูปด้วยกันก่อน มุมนี้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกัน มองกล้องเขา แล้วจะทำยังไง
ก็ทำแบบนี้ไงเดี๋ยวเราจะก็ต้องแชร์แต่ว่าถ่ายตรงนี้มันธรรมดา ทำไม
มันต้องไปถ่ายที่ทุ่งทานตะวัน อันนี้คือซ้อมไปก่อนซ้อม
แล้วเราก็ย้ายตัวเองไปที่ทุ่งทานตะวันแห่งนี้คุณคะ
หามุมสวยเลยเพราะว่าที่นี่เนี่ยตอนนี้สวยงามมากมาย
ที่บึงกุยสดืออีสานตำบลหัวขวางอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ
บรรยากาศที่นี่นะตอนนี้เนี่ยคึกคักเลยเพราะนักท่องเที่ยวเขาพากันมาเซลฟี่กับดอกทานตะวัน
ที่ตอนนี้ดูสิเบ่งบานอร่ามตาสุดลูกหูลูกตากันเลยนะคะ
พื้นที่ที่เขาปลูกทันตะวันเนี่ยก็กว้างขวางกว่าสามสิบไร่
มองซ้ายก็เห็นทานตะวันมองขวาก็เห็นทานตะวัน
แล้วอากาศช่วงนี้ก็เย็นสบายด้วยคุณค่ะ
พาตัวเองไปอยู่ในบรรยากาศแบบนี้โอ้โหรับรองเลยว่าฟินสุดแน่นอน
แต่แค่นั้นยังไม่พอนี่คุณ ซุ้มทางโค้งตรงนี้นะคะ ยังไง
เป็นซุ้มประตูไปดูใกล้ใกล้นะคุณจะเห็นว่ามันคือขวดพลาสติกที่ใช้แล้วอะค่ะ
แล้วก็มาพ่นสีสวยงามหลากสีสันเอามาประดับประดาอย่างสวยงาม
เพื่อให้นักท่องเที่ยวเขาได้มาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันด้วย
แต่คุณคะนอกจากทุ่งดอกทานตะวันที่สวยงามแล้วนะคะ
ก็ยังมีสวนดอกไม้สวนการ์ตูนสวนสนุกให้เด็กให้ครอบครัว
ให้ทุกคนได้ไปถ่ายรูปได้ไปวิ่งเล่นกันสนุกสนานด้วยนะคะ

อมีท่งมีท่าเห็นไหมเวลาแต่งตัวที่จะถ่ายรูปกับดอกทันตะวัน
จะต้องมีสีสันให้มันตัดกัน ต้นทันตะวันสีเขียวน้องใส่เสื้อสีชมพู ถูก
ดอกสีเหลืองน้องใส่หมวกสีแดงโหถ่ายภาพออกมาสวยงามจริงค่ะ
ใครที่อยากจะไปสัมผัสบรรยากาศอยากจะไปเซลฟี่ด้วยตัวเองแบบพี่คนนี้เนี่ย

เนี่ยเราเล่าให้ฟังนะว่าสารคามเนี่ยเป็นอีกจังหวัดหนึ่ง

ที่กินก็เยอะที่เที่ยวทางโบราณคดีก็เยอะ
เป็นจังหวัดที่มีสถาบันการศึกษาเยอะด้วยเหมือนกัน

ซึ่งน่าสนใจหลายเรื่องมาก

แต่คุณเห็นไหมว่าต้นทานตะวันสูงกว่าตัวน้องอีกนะ
ใช่เป็นห่วงนะครับ เป็นห่วงนะฮะอย่าเข้าไปลึกๆนะครับประมาณเมตรนึงอะค่ะ ได้

หาเจอใส่สีสันสดใสแล้ว